ประเด็นเรื่องของอาจารย์จุฬาที่มีการหลอกลวงนะคะ
เงินที่ศูนย์หายมูลค่านับร้อยล้านบาททีเดียว
ทางตำรวจกองปราบกำลังเร่งติดตามตัวอาจารย์รายนี้ค่ะ

มูลค่าถึงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท
โดยคาดว่าตอนนี้น่าจะยังคงอยู่ในประเทศค่ะ
พลตำรวจตรีสุธินทรัพย์พ่วงผู้บังคับการปราบปราม
กล่าวถึงความคืบหน้าคดีที่รองศาสตราจารย์ดรสวัสดิ์แสงบางปลา
อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี อดีตประธานกรรมการดำเนินการ
สหกรออมทรัพย์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยจำกัด
ที่ได้มีการหลอกเพื่อนอาจารย์แล้วก็เพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยอีกหลายคน
ให้ร่วมลงทุนซื้อโควต้าลอตเตอรี่
อ้างบอกว่าจะได้รับผลตอบแทนร้อยละหนึ่งต่อเดือนนะคะ
จนมีผู้หลงเชื่อแล้วก็นำเงินไปร่วมลงทุนมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คน
มูลค่าความเสียหายรวมแล้วก็กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทค่ะ
จากนั้นก็หลบหนีไปเลยแล้วก็เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ผู้เสียหายประมาณ ห้าสิบแปด คนรวมตัวกันไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปราม
เพื่อให้เร่งติดตามตัวผู้ต้องหาและทรัพย์สินกลับมาคืนให้กับผู้เสียหาย

เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ศาลอนุมัติหมายจับรองศาสตราจารย์ดรสวัสดิ์ในข้อหาฉ้อโกงประชาชนแล้วนะคะ
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างติดตามจับกุม พร้อมทั้งตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่ามีผู้ต้องหาเพียงคนเดียว
คาดว่าน่าจะสามารถจับกลุ่มตัวได้เร็วนี้
เนื่องจากการตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น
ยังไม่พบข้อมูลว่าผู้ต้องหาได้เดินทางหลบหนีออกนอกประเทศไปค่ะ